นี่ไม่รู้ว่าทางที่ว่าการอำเภอ
หรือว่าทางผู้ว่าทางผู้ว่า

ที่จันทบุรีดูข่าวเที่ยงของเราอยู่หรือเปล่านะ
ถ้าเกิดมันตัดคลิปมาจริงอยากให้ท่านได้ดูด้วย
เพราะว่าอะไรชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยร้องเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าส่งหนังสือไปถึงท่านแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม
แต่หนังสือไปตกหล่นอยู่ไหนทำไมเงียบจัง

ร้านอาหารเจ้าของเป็นทหารด้วยคุณ
เปิดเพลงดังดังไม่ดังลองฟังค่ะ เก้าเดือนสิบเอ็ดหกห้า ห้าทุ่มสี่สิบสองนาที
โอ้ห้าทุ่มกว่ายัง ว้าวว้าวว้าวอยู่อย่างเงี้ยคุณ
เสียงเพลงเสียงกลองได้ยินมาจากฝั่งตรงข้ามนะ
ใช่แล้วร้านเหล้าตรงนั้นน่ะเจ้าของเป็นทหารยศผู้หมวดค่ะ
เปิดร้านเหล้าในแหล่งชุมชนเหรอ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมานานแล้วนะคะ
หมู่บ้านเองเนี่ยทำหนังสือร้องไปยังเทศบาลจันทนิมิตร

แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการเจรจาอยู่สองรอบนะ
คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่สองรอบจะให้ปรับปรุงจะให้แก้ไข
ทีนี้เทศบาลเองก็ส่งหนังสือแจ้งไปถึงผู้ว่า

คุณสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกา

หมู่บ้านมหาราชซิตี้โฮมนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองของจันทบุรี
ก็ชาวบ้านร้องเรียนเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะนะ

ร้านอาหารอยู่ที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเปิดเพลงดัง
แล้วคนที่เขาอยู่ตรงอาคารพาณิชย์หน้าหมู่บ้าน
อันนี้กระทบตรงกระทบเต็มเลยค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ถัดเข้ามาก็คือในหมู่บ้าน
ก็ยังได้รับผลกระทบอยู่นอนกันไม่ได้หรอกคุณ

เวลาเสียงเบสมันดังแบบตึบตึบตึบ

ถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะดังมากหน่อยค่ะ

ข้างบนเลยยิ่งยิ่งสูงยิ่งดัง

เสียงดังนะยิ่งถ้ามีคอนเสิร์ตนี่
คือรู้เลยว่ามีคอนเสิร์ต

คือถ้ามันย้ายไม่ได้เนอะก็ต้องปรับเสียงลงไหม
นี่ฝั่งฝั่งนี้ตรงข้ามยังได้ยินขนาดนี้
แล้วฝั่งนู้นจะเดือดร้อนขนาดไหน
นี่ไงชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ทีนี้พอฟังฝั่งคนที่ได้รับผลกระทบแล้ว
เราก็ต้องไปฟังฝั่งร้านหน่อยไหม

เจอค่ะเจ้าของร้านอ้าวไม่ใช่ทหารเหรอ
คุณผู้ชมใจเย็นก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
พี่คนนี้เนี่ยคือพี่ชินัชชามุ่งจองกลางนะคะ
บอกว่าจริงพี่ก็รู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหม

คือไม่อยากให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบหรอก

เจ้าของร้านเหล้าเนี่ยเป็นทหารเป็นทหารมันยังไงนะพี่
เพราะชาวบ้านที่ร้องเข้ามาในเพจบอกว่า
เจ้าของร้านซึ่งเป็นทหารยศผู้หมวดประจำการ
อยู่ที่ค่ายจุดจันทบุรีเนี่ยนะฮะ
มีพลังงานบางอย่างที่สามารถบดบังความผิด

ทหารที่ว่าสามีพี่เอง

ไม่เกี่ยวข้องกับสามีที่เป็นทหาร
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยกมือไหว้เลยนะ
ขอโทษขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
นั่นหนูต้องขอโทษด้วยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะปรับปรุง
ทางร้านก็จะขอแก้ไขให้ให้แบบเราทำงานได้

เพราะว่ามันคนละเวลากันนะเนาะอะไรอย่างนี้
หนูก็ทราบแต่ว่าที่ผ่านมาหนูก็แก้ไข
แต่เดี๋ยวหนูจะคุยกับทางลูกน้องอีกทีนึงค่ะ
น้องที่เป็นคนเช็คเสียงค่ะ
กรณีที่ว่าเจ้าของร้านเป็นทหารอันนี้จริงไหมครับหรือยังไงครับ
อันนี้แฟนค่ะส่วนร้านมันเป็นชื่อหนูเองค่ะซึ่ง
ซึ่งมันเป็นธุรกิจของหนูเอง
ไม่ได้เกี่ยวกันกับแฟนอย่างนี้ค่ะ
เธอก็ยืนยันนะสามีเป็นทหารจริง

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องหน่วยงานว่าเอ๊ะทำไมนะ
ชาวบ้านเขาร้องไปแล้วแล้วทำไมยังดูไม่มีการแก้ไข
เรื่องนี้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบก็คือเทศบาลเมืองจันทนิมิตรเนี่ยนะคะ
รวมถึงทางรองนายกเทศบาลจันทนิมิตรเนี่ย
รองประวิทย์ก็บอกว่าทางเทศบาลเองรับข้อร้องเรียนมาจริง
แล้วก็ลงไปตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว

รองประวิทย์ในที่นี้คือรองประวิทย์ศรีสุขวรกุลนะคุณ
รองนายกเทศบาลจันทนิมิตรเดี๋ยวดิฉันต้องอ่านเต็ม
ต็ม เดี๋ยว จะเข้าใจผิด ว่าเป็นรองประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ อะ เออใช่ ใช่ ครับอ่าฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยส่งเรื่องต่อไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้ว
แล้วก็ทำความเข้าใจระหว่างผู้ประกอบการกับชาวบ้านแล้ว
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้เลยยกมือไหว้แล้วก็บอกว่า
อยู่ในช่วงแก้อยู่พี่เดี๋ยวหนูจะแก้ไขให้นะคะ
ต้องแก้โดยด่วนนะเพราะว่าชาวบ้านร้องมานานแล้วนะครับ